ปิดท้ายค่ะไปดูเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดนะคะ
วินาทีที่หนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบเอ็ด ปี
เขาขับรถยนต์เก๋งชนท้ายสิบล้อ

เป็นจังหวะที่ชนแล้วก็เด้งออกมาด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิด
ขณะรถเก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตซาฟิร่านะคะสีขาว
ทะเบียนวแหวนนเนหนึ่งเจ็ดเก้าหก กรุงเทพมหานคร
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกเหล็กสิบล้อ
ยี่ห้อฮีโนสีขาวทะเบียน แปดสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สมุทรปราการค่ะ
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสองรายนะคะ
เหตุเกิดที่ริมถนนสุขุมวิทย์
ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ

คือนายเล็กวงเจริญศิลป์ห้าสิบเอ็ดปี

แล้วก็นายนัทธนลวงเจริญศิลป์อายุ สิบเจ็ด ปีที่นั่งมาด้วย
ทั้งสองถูกนำส่งโรงพยาบาลรัฐรินบางปูค่ะ
จากการสอบถามนายสาธิตอิทธิวัฒนะอายุ สามสิบสอง ปี
ช่างประจำร้านตัดสติ๊กเกอร์คนนี้นะคะ
ก็ได้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุรถบรรทุก
สิบล้อที่บรรทุกเศษเหล็กมาเต็มท้ายรถ

ก่อนจะเดินไปกินข้าวที่ร้านใกล้เคียง

ก็ได้พบเห็นรถยนต์เก๋งคันนี้
ขับมาด้วยความเร็วในเลนซ้าย
ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถสิบล้อ
คันดังกล่าวเข้าอย่างจังนะคะ

แล้วก็เรียกชาวบ้านมาให้การช่วยเหลือ
นำร่างผู้บาดเจ็บทั้งสองออกมาจากรถ

มาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ